โจเถื่อนขี่จักรยานยนต์ประกบยิงอริอาชีวะเจ็บที่ผมบอกผมยอมไม่ได้
ในฐานะสื่อมวลชนผมว่าพวกเราสามคนยอมไม่ได้ที่จะให้เกิดเรื่องแบบนี้
คุณผู้ชมครับ มอเตอร์ไซค์ขี่ยิงกันกลางเมืองแปดริ้วได้เหรอครับแบบเนี้ย
คุณผู้ชมครับที่ยิงยิงหน้าโรงเรียนเลยนะ
ถึงว่านักเรียนเพียบเลย ใช่ เลิกเรียนนะดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
นี่ฮะนี่เป็นกล้องอีกมุมนึงนี่ยิงมาแล้วล่ะ
คนตกใจแล้วเนี่ย นี่ฮะไอ้สองคนนี้ครับ เนี่ยครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูคนเดินตกใจแล้วไอ้น้องคนนี้ตกใจแล้ววิ่งแล้ว
ได้ยินเสียงปืนยิงใส่รถน่ะโอ้นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ชักปืนออกมายิงใส่กลางถนนมหาจักรพรรดิตะบนหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
ท่ามกลางความตกใจของชาวบ้านแล้วก็เร่งเครื่องหนีไป
มีนักเรียนชายคนหนึ่งวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจที่จอดรถอยู่นะ
คุณผู้ชมลองคิดดูมันทำเย้ยตำรวจน่ะ นี่ไงรถตำรวจจอดอยู่นี่
เออตำรวจก็จอดแบบว่าเฝ้าดูเฝ้าระวังเหตุอยู่หน้าโรงเรียน
หน้าวิทยาลัยเนี่ยเกิดเหตุเกิดช่วงเย็นของ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
กล้องวงจรปิดอีกมุมนะผู้ก่อเหตุใช้รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน
คนขี่สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินเข้มสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
สะพายกระเป๋าเป้สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบเช่นกัน
เหตุการณ์นี้ทำให้นักเรียนที่ซ้อนท้ายมาเนี่ยถูกกระสุนปืนเจาะเข้าที่ขาขวาครับ ได้รับบาดเจ็บไป ส่วนรถจักรยานยนต์มีรอยกระสุนเจาะทะลุสี่แห่ง คาดว่าปืนที่ใช้
คือยิงนัดเดียวนะคุณผู้ชม ลูกซองสั้นเนี่ยคือยิงนัดเดียวแต่มันแตกหลายเม็ด
เข้าใจไหมฮะ ยิงปืนออกนัดเดียวแต่ว่าลูกเนี่ยมันแตกเป็นหลายๆเม็ดเนี่ยครับ ค่ะ
มันถึงเป็นเป็นเป็นรูหลายหลายจุดแบบนี้ ต่อมาตำรวจภูธรฉะเชิง
เข้าพบภูมิในการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเซาเพื่อสอบถามข้อมูล
ของผู้เสียหายทราบว่าเป็นนักเรียนชั้นปวชปีที่สองนักเรียน
ที่ได้รับบาดเจ็บเล่าแบบนี้เอาน้องเล่าเนี่ยมีปัญหาอะไรกันมากับ
ใครยังไง ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขี่รถออกจากหอพักกับเพื่อนจะไปซื้อ
ก๋วยเตี๋ยวครับซึ่งสวมชุดนักเรียนนะนะครับระหว่างทางไปพบ
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยายนซ้อนท้ายกันมาแล้วตะโกนท้า
ทายบอกว่าโอ้โห ดอมตะโกนอย่างนี้ก็เป็นเรื่องอะดิ จะเอา ยังไง
ป่ะ จะเล่นกันไหม อ่าจะเล่นกันไหมเนี่ยครับก็ขี่รถ จะเล่นเลยไหม
หนีเพราะเขาไม่อยากยุ่งแล้วก็มาถูกยิงเนี่ยแหละครับจุดเกิด
เหตุอยู่หน้าวิทยาลัยพอดีเลยจึงเลี้ยวรถเข้าไปนะฮะแล้วก็
เพื่อนเนี่ยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจหน้าวิทยาลัย

คนท้าย ท้ายสุดยิง ไม่เคยครับ คนท้ายยิง รู้จักเขาไหมครับ ไม่เคยมีเรื่องกันด้วย ไม่เคยครับ
ไม่เคยมีเรื่องกันครับ กังวลไหมว่าจะโดนกลับมาทำซ้ำอีก ถ้าตำรวจยัง จับคนร้ายไม่ได้ผมก็กัง
วนว่ามันจะกลับมาอีก อยากให้ทางตำรวจแบบช่วยจับแล้วก็เร่ง
ดำเนินคดีจับคนร้ายให้ได้ไวครับ
เพราะบางทีมันอันตรายกับคนอื่นด้วย
โอ้โห ถ้าไปโดนคนอื่นเข้านะลูกหลงนะเมื่อกี้ผมเห็นน้อง
ใส่ชุดเนธนาลียืนอยู่นักเรียนอยู่เต็มเลย ตำรวจว่ายังไงอะ
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาระบุว่าจุดที่ก่อเหตุถือว่าอุกอาจมาก
มีทั้งนักเรียนชาวบ้านยืนรอรถเป็นจำนวนมากครับตรงนี้ แม้จะมี
รถสายตรวจจอดเฝ้าระวังอยู่ระยะห่างเพียงหนึ่งร้อยเมตรขณะนี้อยู่
ระหว่างติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับคุณผู้ชมฮะ

น้อง รีไลเตอร์คนหนึ่งไม่เอ่ยนาม บอกว่า น้องเขาเรียนที่เนี่ยไม่ใช่
โรงเรียนไม่ดีนะแต่สถานการณ์คือไม่ดีคือจะมีคนปองร้าย อ๋อ
ไม่เคยใส่ชุดนักเรียนไปเรียนเลยคือต้องไปใส่ในโรงเรียน
เพราะว่าใส่เดินตามถนนไม่ได้เดี๋ยวโดน
โดนเลย ถ้าใส่ไปโดน นี่แหละครับจับให้ได้ครับอย่างนี้ไม่ไหวฮะ ค่ะ
ยิงกันกลางเมืองแบบนี้ครับ ค่ะ